ส่วนเรื่องนี้ค่ะมาดูเรื่องดีกันบ้าง

เหตุการณ์นี้ที่นครสวรรค์ผู้ชายท่านหนึ่ง
กำลังขับรถอยู่บนถนนแล้วเห็นเด็กตัวเล็กนิดเดียว

อุ้มดิ

โอ้โหเด็กตัวเล็กมากแล้วอยู่กลางถนนจริงอะค่ะ

เด็กก็ร้องไห้ อุ้มพากลับบ้าน
พลเมืองดีท่านนี้ค่ะนายไกรเริกชัยศรีชุติชัยหรือคุณโอ๊ตนะคะ
เขากำลังเดินทางไปวัดห้วยด้วนในพื้นที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์จะไปรับพระ
ระหว่างทางเห็นรถคันข้างหน้าจอดอยู่ก็เลยชะลอรถเห็นเด็กคลานออกมาอยู่กลางถนนแล้วอะค่ะ
ก็เลยรีบไปอุ้มเด็กตะโกนถามหาพ่อแม่ว่าอยู่ตรงไหน
พ่อของน้องเดินออกมาจากบ้านอยู่ริมถนนตรงนั้นนะคะ
แล้วก็มากล่าวขอบคุณคุณโอ๊ตนะคะ ก็ส่งน้องให้กับครอบครัวตัวเองก็รีบออกมาไปทำธุระต่อ
นี่โอ้โหหลายคนเห็นคลิปนี้นะคะก็เตือนไปยังผู้ปกครองด้วยเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
คือแน่นอนแหละชื่นชมพลเมืองดีที่ไปช่วยเด็กแต่ผู้ปกครองคือปล่อยให้น้องคลานมาถึงกลางถนนน่ะ
กลางจริงนะฮะ เส้นเหลืองเลยอะ กลางจริง อันตรายมากนะคะถ้ารถเบรกไม่ทันมองไม่เห็นหรือยังไง
แล้วเด็กตัวเล็กมากเนอะ นี่น่าจะเป็นตัวเล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นนะ ตัวเล็กมาก
ก่อนหน้านี้เคยเจอเดินต่อแตะต่อแตะ นี่คลานบ้านอยู่ริมทางเนี่ยแหละค่ะ แล้วคลานออกมาจากบ้าน ตายแล้วดูสิ
นั่นไงเห็นไหม โชคดีนะฮะหนูน้อย ยังมีคนมาเจอมาช่วยทัน